จากหยาดน้ำตาแห่งความอาลัย สู่ความยิ่งใหญ่ของงานศิลปกรรมระดับชาติ
ทุกสรรพศาสตร์ถูกล้อมรวม ทุกดวงใจยอมพลีถวาย
อุทิศฝีมือช่างรังสรรค์ด้วยหัวใจเพื่อล้นเกล้าชาวไทย
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี นับจากวันที่ฟ้ามืดดับ
ในวันนี้ท้องสนามหลวงกลับกลายเป็นทิพยวิมารดุดดั่งนิรมิต
เพื่อถวายความเคารพแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้พระเมรุมาตรมีความสมบูรณ์สวยงามและยิ่งใหญ่
นั่นก็คือประติมากรรมที่ประดับตกแต่งโดยรอบพระเมรุมาตร

สวัสดีครับสวัสดี

ครั้งแรกที่อาจารย์ได้รับทราบว่าจะต้องเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบ
เรื่องของการจัดสร้างประติมากรรมประดับพระเมรุมาตรพระบร อ่า
มศพในหลวงรัชกาลที่เก้า ณ ตอนนั้นเองอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้าง
แล้วจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะอย่างแรก
ผมขอย้อนไปวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
นั้นประมาณสี่โมงเย็น
ปัตย์เป็นผู้รับผิดชอบ ในส่วนแบบตกแต่งเนี่ยสำนักช่างสิบหมู่เป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งพอกำหนดมาช่างสิบหมู่ก็มีหน้าที่ออกแบบ ค่ะ
จะเป็นคนออกแบบ ค่ะ เวลาเราออกแบบเนี่ยนะมันจะต้องมีแนวความคิดใช่ไหมว่า งานครั้งนี้นะขอให้เป็นในลักษณะของศิลปะในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งเราวันนั้นที่เรามีการคุยกันคือในเรื่องของเรายกตัวอย่างเช่นเทวดาอย่างเงี้ย เทวดานั่งเทวดายืนเนี่ยทุกครั้งที่ผ่านมาเราเห็นว่าเราทำเป็นแบบว่าเป็นลักษณะของไทยนะ ค่ะ
ความหมายต่างที่นำมาประดับในเกี่ยวกับพระเมนอันนี้นะ
มีราชสีห์คชสีห์ซึ่งเปรียบถึงการปกครอง
ปฏิมากรรมประดับพระเมรุมาตร
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรกว่า หกร้อย ชิ้น
ถูกนำมาประดับพระเมรุมาตรทั้งสี่ชั้นชาลา
โดยประดับเทวดานั่งอันเชิญบังแทรก

รวมทั้งสิ้นสี่สิบองค์
และบริเวณลานอุตราวัดหรือพื้นรอบฐานพระเมรุมาตร
มีสระอโนดาตและเขาหมอทั้งสี่ทิศ
ภายในสระประดับด้วยประติมากรรมสัตว์หิมพานตระกูลต่างอีกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบตัว
ทางขึ้นชั้นชาลาที่หนึ่งเป็นราวบันไดนาคหนึ่งเสียน
ขนาดข้างด้วยสัตว์ประจำทิศทิศละหนึ่งคู่
โดยทิศเหนือประดับช้างหนึ่งคู่
ทิศตะวันตกประดับม้าหนึ่งคู่
ทิศใต้ประดับโคหนึ่งคู่
บนชั้นฉลาดที่หนึ่งมีเท้าจตุโลกบาลประจำอยู่
ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณประจำทิศเหนือ
เท้าทัตรรสประจำทิศตะวันออก
ท้าววิรุณหกประจำทิศใต้
และทาวิรูปักษ์ประจำทิศตะวันตก
ทางขึ้นชั้นชาลาที่สองเป็นราวบันไดนาคสามเสียน
ประดับโฆษศรีและราชศรีเฝ้าบันไดทั้งสี่ทิศ
เมื่อขึ้นมาชั้นชาลาที่สอง ทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวันออก
ประดับด้วยพญาครุฑทิศละหนึ่งคู่
ส่วนทิศตะวันตกเป็นที่ประดิษฐานของพระพิเนกและพระพินาย
ทางขึ้นชั้นชาลาที่สามเป็นราวบันไดนาคห้าเสียน
ทางขึ้นชั้นชาลาที่สี่เป็นราวบันไดนาคจำแรงหน้าเทวดา
เจ็ดเศียร
บนชั้นชาลาที่สี่เป็นที่ตั้งพระจิตกาธาน
มีประติมากรรมสุนัขส่งเลี้ยงคุณทองแดงและคุณโจโฉตั้งอยู่ด้านข้าง
อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญก็คือสัตว์หิมพานต์ต่างๆ

เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งรูปร่างลักษณะของสัตว์

อันนี้เราใช้มาเป็นข้อมูลในการทำงาน

เนี่ยโกดอยู่ในภาพเขียนที่วัดสุทัศน์อัน

แล้วก็มีพวกกินรีกินนอน

อันนี้เราก็ใช้ใช้ตรงนั้นมา มา ค่ะ
มาเป็นเป็นต้นความคิดในการทำ

รูปหล่อประติมากรรมในครั้งนี้เห็นว่ามีปริมาณ

ซึ่งเรามอบหมายให้ทางช่างเพชรบุรี
ทางพ่อช่างเป็นผู้ดูแลนะครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประติมากรรมสัตว์หิมพานต์
ส่วนในเรื่องบันไดนาคกับเทวดาประดับท้องไม้
และครุฑประดับท้องไม้พระเทพพนมเนี่ย
จะมอบให้ทางศูนย์สุภชีพก่อเกิดและบางบัวทอง

เป็นผู้ดูแลอยู่ นะ

ว่าเนื้อดินเขาจะละเอียดจะสะอาดมากเลย
เนี่ยครับผมเป็นเครื่องที่ ใช้ ค่ะ

ส่วนใหญ่เราจะใช้พวกขี้ผึ้งกับดินน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ ค่ะ

เพื่อความคงทนของรูปทรง
ระยะเวลานะคะ แต่ละขั้นตอนนานไหม
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะ หลังจากเริ่มเริ่มปฏิบัติงาน
ตั้งแต่ออกแบบมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ
ทุกคนทุ่มเท ทั้งสติปัญญาความคิด
ครับผมเต็มเต็มเต็มร้อยจริงๆ
มาถึงอีกหนึ่งดวงใจพักดี
ที่ร่วมรังสรรค์ผลงานประติมากรรมประดับพระเมรุมาตรในครั้งนี้

นอกจากจะดำเนินการในฐานะของประสบกนิกรคนไทยคนหนึ่งแล้ว
ยังรับผิดชอบหน้าที่นี้ในฐานะ
ผู้อำนวยการกลุ่มประติมากรรมสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร

ที่เราได้รับทราบข่าวเลยอะค่ะ
เวลามอบหมายงานก็ทางคุณก่อเกียรติทองผุด
ก็จะเป็นผู้ที่วาง โครงงานทั้งหมดไว้ว่ามีอะไรบ้าง
เอารายชื่องานทั้งหมดมา
แล้วก็ให้ปฏิมากรและนายช่างศิลปกรรมเป็นผู้เลือก

ให้ปฏิมากรแต่ละท่านเป็นผู้เลือกชิ้นงานเองว่าถนัดด้านไหน
แล้วเขาจะทำงานได้ออกมาดี
งานชิ้นแรกเลยที่ดำเนินการนี่จะเป็นเรื่องของ ครอบครัวคุณทองแดง
ได้ให้ปฏิมากรในช่างศิลปกรรม

ลักษณะท่าทางต่างๆ อืม
เป็นการเตรียมงานเป็นชิ้นแรกเลย
นะครับในการทำงานพระเมรุทั้งหมด
ครับแล้วจากนั้นก็ได้มอบงานให้กับทางท่านอาจารย์ชินวสงฆ์ ครับ
เป็นผู้ดำเนินการ ออกแบบ

จากประติมากรรมคุณทองแดงแล้ว

เกียรติมากที่สุด การออกแบบของงานประติมากรรมประดับพระเมรุมาตรนะฮะ
มีผู้ร่วมทำงานด้วยกัน ทางด้านจิตรกรรม
ก็จะเป็นการร่างภาพลายเส้น แต่ละภาพตามชิ้นงานว่ามีอะไรบ้าง
เมื่อแบบได้ผ่านการพิจารณาก็มาเริ่มขยายภาพร่างบนกระดาน
ให้ได้ลักษณะ รูปร่างท่าทาง
สัดส่วนความสูงอะไรดัง
ที่เราจะใช้จริงร่างภาพแบบสามมิติ
คือปั้นให้เห็น รูปทรง โดยใช้วัสดุที่เป็นดินน้ำมัน
เป็นวัสดุในการร่างภาพ
จากนั้นก็จะวางเหล็กโครงสร้าง ค่ะ

ขึ้นดินให้ได้รูปทรงที่ต้องการครับในขนาดและสัดส่วนที่เราใช้จริง ค่ะ
โดยทางคุณก่อเกียรติเขาก็ประมาณการว่าให้ประมาณนี้นะ
แต่ก็พอทำจริงแล้วก็อาจจะมี มีมีเกินอยู่บ้าง ครับ ค่ะ
ก็ให้มีความเหมาะสมกับ พื้นที่
เมื่อโครงสร้างเสร็จก็เริ่มมาเข้าสู่รายละเอียด
เน้นลักษณะหน้าความเหมือน
ดูความเป็นธรรมชาติกล้ามเนื้อ
ลักษณะพิเศษของเขามีอะไรบ้าง

ก็ประดับให้สวยงาม

ให้เป็นลักษณะงานในสมัยของพระองค์ท่าน
เมื่อได้ลักษณะรูปทรงฟอร์มที่สวยงาม

ฉลองพระองค์กำไลแขน
สำหรับการสร้างงานนะคะอย่างครุที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เป็นลักษณะถ้ามองถึงรายละเอียดจริงๆ
จะเห็นถึงกล้ามเนื้อของครุฑที่เห็นอย่างชัดเจนเลย
ตรงนี้เราเราใช้แบบเป็นคนจริงๆมาเป็นแบบด้วยไหมคะ
ร่างแบบนี้ก็จะมีส่วนของทางงานจิตรกรรม
งานจิตรกรรมเขาก็จะไปร่างแบบในเรื่องของ ภาพลายเส้น
ส่วนงานของประติมากรรมก็จะเป็นภาพร่างแบบสามมิติ ค่ะ
เพื่อหาลักษณะท่าทางรูปร่างของแต่ละชนิดว่าว่าเป็นแบบไหน
อย่างครุฑเขาแสดงถึงพลัง พลังความแข็งแกร่ง ค่ะ
ก็จะมีกล้ามเนื้อมันเป็นตัวบ่งบอกว่า มีพลัง
ครับ อย่างประเภทสัตว์นะคะอาจารย์ช้างม้าสิงห์แบบนี้เนี่ยมีความยากง่าย

ต้องเรื่องจับรูปร่างรูปทรงจับกระดูกโครงสร้างสัดส่วน
ท่าทางลักษณะของวัวเป็นยังไงอะไรยังไง

ออกมาหน้าไม่เป็นวัวเนี่ยลำบากเลยนะ ลำบาก
ก็ได้ไปดูลักษณะจริงๆของวัว
ครับโดยปฏิมากรและนายช่างก็ไปกัน
ครับไปสเก็ตภาพเลยที่ราชบุรี
เร็วแล้วก็ถูกต้องตามหลักของกายวิภาคด้วย
สัตว์มงคลประจำทิศทั้งหมดใช้ประดับพระเมรุมาตรชั้นลานอุตราวัด
โดยแบ่งออกเป็นช้างสิบตระกูล

โพ

นอกจากนี้ยังติดตั้งงานประติมากรรมอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ

อาจารย์มองว่าความยากของงานที่อาจารย์กำลังได้ได้ได้ทำอยู่ตอนนี้เนี่ย

พอเป็นงานประติมากรรมเนี่ยเราต้องทำมิติของงานขึ้นมา ครับ ค่ะ
และเรื่องความงามความสมบูรณ์ความเป็นลักษณะของเทพ
มันต้องแสดงออกโดยให้เห็นว่ารูปปั้นเนี่ย
ดูแล้วมีอารมณ์มีความเมตตากรุณาสูงสุด

ถ้าที่เราถ่ายทอดไปแล้วมันดูมันขาดจิตวิญญาณค่ะ
เป็นท่อนไม้เป็นแข็งทื้อเป็นหุ่นอะไรอย่างนี้
ก็ขาดเรื่องอารมณ์ตรงนี้ไป
ครับอาจจะงามหมดแหละแต่ว่าขาด
ลง
งานประติมากรรมประดับพระเมรุมาตร
ในพระราชพิธีทั้งหมดนี้
ไม่ใช่เพียงแต่ฝีมือของช่างจากทางกรมศิลปากรเท่านั้น
อีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญที่เป็นกำลังหลักนั่นก็คือ
ช่างจิตอาสาจากทั่วประเทศ

ถวายงานแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
ทุกคนต่างมีใจดวงเดียวกัน
จึงรังสรรค์งานประติมากรรมทั้งหมด
ออกมาได้อย่างสง่างามยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติที่สุด
การมาเป็นจิตอาสาของงานพระเมรุมาตรครั้งนี้ค่ะ
ทางกรมศิลปากรเขาจะมีการคัดเลือก
ก็คือมีการให้ปั้นเป็นรูปหน้าพระ
ปั้นเกี่ยวกับลายต่างๆ เพื่อเป็นการทดสอบ
จริงๆแล้วได้มาลงมือในส่วนปั้นประดับลายต่างๆ
ช่วยพี่ๆเขาอย่างเช่นเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในแต่ละองค์อะค่ะ
ฝีมือเราไม่ไม่ได้ ดีพอแต่ว่าก็ตั้งใจอะค่ะที่จะช่วย
มันเป็นเกียรติอันสูงสุดของชีวิตแจมแล้วค่ะที่ได้มาช่วยงานในครั้งนี้
ดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะ มีโอกาสที่ได้มาร่วมงานสำคัญสำคัญขนาดนี้ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราโชคดีมากจริง
คือรู้สึกภูมิใจที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
เพราะว่าตัวตัวเราเองเนี่ยได้เห็นอยู่แล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
คือทำอะไรให้คนไทยเนี่ยเยอะมาก เราไม่มีโอกาสได้ตอบแทนท่าน
หรือว่าทำอะไรให้ท่านที่แบบเป็นประโยชน์กับประเทศเท่าไหร่
พอได้มาทำงานนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วเป็นเป็นงานที่มีครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายค่ะ
จากลายเส้นภาพร่างสู่การสร้างเป็นงานประติมากรรมประดับพระเมรุมาตร
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าจนแล้วเสร็จ
รวมระยะเวลากว่าหนึ่งปี
เหล่าประติมากรได้ใช้องค์ความรู้ทุ่มเทแรงกายแรงใจตวัดผู้กัน
แต่งแต้มสีสันลงบนชิ้นงานประติมากรรมทั้งหมด
ด้วยใจที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เพราะครั้งนี้เป็นการถวายงานครั้งสุดท้ายแด่พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า
สามสิบห้า ปีเนี่ย นะ ผมได้ใช้ประสบการณ์และความรู้ความสามารถทั้งหมดเนี่ยที่ได้รวบรวมมาเนี่ยนะ
มาทุ่มเทกับงานนี้เต็มที่เลย
ว่าเป็นงานสุดท้ายในชีวิตราชการของผม

ก็เป็นงาน งานปฏิมากรรม สุดท้ายที่ได้ถวายงานแด่พระองค์ท่าน
เพื่อเสด็จสู่สวงสวรรค์นะครับ
ก็ทุกคนทุกฝ่ายก็ได้มาร่วมกันสร้างงาน
แล้วก็รวมถึงทั้งจิตอาสาและบุคคลหลายฝ่าย
ทำให้เกิดความสามัคคีในการทำงาน ถวายแด่พระองค์ท่าน
นี้ครับแล้วก็จะเป็น ความทรงจำที่ ไม่ลืมเลือน

จากก้อนดินสู่งานประติมากรรมอันวิจิตร

ตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

โปรดติดตามตอนต่อไป